การโควิดสิบเก้านะครับเรื่องของปัญหาที่เกิดขึ้น

โดยเฉพาะประชาชนที่เจ็บป่วยจากโควิดสิบเก้า
แล้วก็โทรไปติดต่อยังสายด่วนต่างติดต่อไม่ได้
แล้วก็ต้องรอทั้งเตียงรอทั้งรถมารับ

ดังนั้นติดตามการวิเคราะห์จากอาจารย์สุภาพคลิกขจาย
ในขีดเส้นใต้เมืองไทยสวัสดีอาจารย์นะครับ
สวัสดีค่ะคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
ตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่ไม่เหนือความคาดหมายหรอกครับ

ผมเข้าใจว่าตัวเลขมันจะต้องเพิ่มขึ้นมามากกว่านี้เยอะ
อันนี้ต้องทำใจไว้ล่วงหน้า
ทีนี้เป้าหมายของการบริหารจัดการของภาครัฐของสบค.
ที่เป็นโจทย์ใหญ่ตอนนี้

ด้วยวิธีการต่างด้วยประกาศล็อกดาวน์ล็อกเดลอะไรก็ว่ากันไป
นอกจากการบริหารจัดการเรื่องเตียงเรื่องโรงพยาบาลให้รองรับผู้ป่วยได้
ให้รองรับผู้ป่วยให้หนักให้เพียงพอ
อาจจะเพิ่มเตียงสนามมากขึ้นที่ไหนยังไงก็ว่าไป
แต่ว่าประเด็นใหญ่เนี่ย
ทำยังไงที่จะไม่ปล่อยให้คนติดเชื้อ
นอนตายคาบ้านตายคาห้องพักตายคาห้องเช่า
เพราะว่ารอรถมารับ
ไปส่งโรงพยาบาลไม่มาเสียที

วันนี้น่ายินดีนะครับว่า
มันมีแนวทางและคำตอบที่ค่อนข้างจะชัดขึ้นมาแล้ว

ให้แต่ละเขตในกอทม.
แบ่งความรับผิดชอบกันครับ
ไหนก็เขตนั้นพื้นที่ไหนก็พื้นที่นั้น

รับผิดชอบในการบริหารจัดการรับผู้ป่วยติดเชื้อโควิด
ที่นั่งรอนอนรออยู่บ้าน
เพื่อเอาไปส่งสถานที่ที่แล้วแต่ว่าจะตกลงกันเช่น
ไปส่งที่ศูนย์พักคอย
ไปส่งโรงพยาบาลสนาม
ให้มันเร็วขึ้นกว่าที่ผ่านมา

ระบบที่วางไว้เนี่ยไปกระจุกอยู่กับ
โรงพยาบาลไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลทั่วไปหรือโรงพยาบาลสนาม

เขาทำงานกันล้นมือเต็มมือ
รับแจ้งจากโทรศัพท์แล้ว
กว่าจะถึงคิวจะต้องจัดคิวรถ

ต้องรอดูว่าเตียงว่างหรือยัง

ปริมาณจำนวนคนที่โทรเข้าแต่ละวัน
กับจำนวนเจ้าหน้าที่ที่มีอยู่

จัดกันไม่ทันว่าอย่างนั้นเถอะ
จำนวนเตียงที่ว่างพอจะรับผู้ป่วยรายใหม่ได้ก็ยังเคลียร์ไม่ได้

ผู้ป่วยติดเชื้อที่รอไม่ไหว
ก็เสียชีวิตไปก่อนนอนตายอยู่คาบ้าน

เคสที่ตายทั้งผัวทั้งเมีย

บางรายออกมานอนตายอยู่หน้าบ้าน
เพราะไม่กล้าอยู่ในบ้านกลัวลูกครอบครัวจะติด

ก็คือทำยังไง
ที่จะไม่มีสภาพนี้ต่อไปอีก

ก็ใช้วิธีการที่บอกไปเมื่อสักครู่
ก็คือต้องพากอทมออกมาเป็นเขตเขต
แล้วมอบหมายให้แต่ละเขต
มีหน้าที่รับผิดชอบบริหารจัดการเรื่องนี้

เขตจะต้องมีเบอร์โทรศัพท์ที่เอาไว้รับแจ้ง
แล้วประกาศให้คนในเขตรู้ ว่าเบอร์ที่จะรับแจ้งที่เขตเนี่ยเบอร์อะไร
แล้วเบอร์ก็ต้องมีเพียงพอนะครับ
ที่จะรันนัมเบอร์กันเนี่ยแจ้งเบอร์เดียวแต่ว่าตัวเลขมันจะหมุนกัน
ฝ่ายที่จะอนุมัติเบอร์เลขหมายโทรศัพท์ให้เขต ต้องไม่หวงเบอร์
ต้องอนุมัติให้มีเลขหมายมากมาก มันโทรไปแล้วจะได้ลื่นไหลติดสะดวก
ไม่ใช่โทรแล้วโทรอีกก็ไม่ติดสักทีหนึ่งเหมือนที่เป็นอยู่
สอง ฝ่ายเจ้าหน้าที่ที่มารับโทรศัพท์ ต้องจัดให้เพียงพอครับ
คือเจ้าหน้าที่ของเขตตอนนี้หลายแผนกงานทำน้อยลง
เพราะว่าประชาชนไปติดต่อทำธุระน้อยลง
ก็ให้ผู้อำนวยการเขต ดึงเจ้าหน้าที่ที่งานน้อยลงนี่แหละว่างๆอยู่นั่นแหละ
กระจายกันออกมานั่งรับโทรศัพท์
สามเมื่อรับโทรศัพท์แล้ว ก็ส่งเรื่องต่อไปถึงฝ่ายที่ออกไปรับผู้ป่วย
ซึ่งตรงนี้ต้องจัดให้ให้เขามีความพร้อม
ความพร้อมคือคนพร้อมเครื่องมือพร้อม
อุปกรณ์ป้องกันตัวเองพร้อม
ถามว่าจะเป็นยังไงเอามาจากไหนผู้อำนวยการเขตจะต้องจัดหามาให้
จะต้องให้มีความพร้อม ถัดมาเมื่อ
รับตัวผู้ป่วยจากบ้านขึ้นรถแล้วเอาไปส่งที่ไหน
ตรงนี้สำคัญมาก ระบบการประสานงานระหว่างเจ้าหน้าที่ของเขต
กับเจ้าหน้าที่ของศูนย์ของโรงพยาบาลไม่ว่าจะเป็นศูนย์พักคอย
หรือเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลหรือเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลสนาม
ต้องใช้ข้อมูลบูรณาการข้อมูลร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพ
ผมเน้นว่าอย่างมีประสิทธิภาพเพราะที่ผ่านมา
การแชร์ข้อมูลร่วมกันเนี่ยไม่มีประสิทธิภาพ
บอกว่าเตียงว่างแต่หาไม่ได้ยังว่างอยู่เท่านั้นเท่านี้
เอาแต่หาไม่ได้ก็แปลว่าข้อมูล
การแชร์ข้อมูลกันยังไม่มีประสิทธิภาพ
อันนี้สำคัญครับ ไม่ใช่ว่าพอรับตัวมาจากบ้านแล้ว
ประสานส่งไปที่ไหนก็ไม่ได้ เดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่า
รอดจากการตายคาบ้านแต่มาตายคารถไม่ได้นะครับ
ทั้งหมดที่ว่าเนี่ย มันเป็นเรื่องของการบริหารจัดการครับ
ซึ่งต้องยอมรับว่าเรื่องแบบนี้เนี่ยเป็นจุดบอดจุดอ่อน
ของระบบราชการเรามาตลอด เป็นจุดบอดของการประสานงานทำงานร่วมกัน
แล้วที่จะบอกก็คือว่าการทำงานของเขตในเรื่องนี้
ถ้าให้ได้ผลจริงเนี่ย ต้องจัดเวรจัดกะบริการให้ได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ
ไม่ใช่เริ่มแปดโมงแล้วเลิกสี่โมง แล้วไม่ใช่หยุดเสาร์อาทิตย์ไม่ได้นะครับ
หมุนคนมาทำงานให้ได้ แล้วพอเอางานใส่เข้าไป
ในระบบราชการ เดี๋ยวก็จะมีคำถามว่าเอาแล้ว แล้วเบี้ยเลี้ยงล่ะ
แล้วโอทีล่ะ อันนี้เป็นหน้าที่ของผู้อำนวยการเขตที่จะไปบริหาร
แต่ว่าสำคัญที่สุดคือสำนักการเขตแต่ละแห่งตอนนี้
ต้องป้องกันตัวเองให้ได้ก่อนนะครับ เมื่อเช้าก็ได้เห็นว่า
มีเขตบางเขตที่ไหนล่ะบางรัก มีเจ้าหน้าที่ติดเชื้อกันหลายคน
ฉะนั้นต้องป้องกันตัวเองให้ได้ก่อน
ทั้งหมดเนี่ยระบบที่วางไว้ว่าให้เขตเป็นคนรับผิดชอบ
ถ้าระบบนี้ได้ผลและทำงานอย่างจริงจัง
ผมคิดว่าข่าวคนตายคาบ้าน เพราะว่ารอรถไป

เนี่ยสภาพที่ท่านเห็นท่านดูในจอที่นั่นน่ะอยู่ใต้ผ้าห่มน่ะนั่นเป็น

เนี่ย

มกัน

ทวงไปหลายครั้งรถ

ขึ้นมากขึ้น เราหยุดตัว

เราต้องหยุด

เข้ามามีส่วนรับผิด

ผมคิด

สั่งการ

งานด้วย สั่งง

ในขีดเส้นใต้เมืองไทยนะครับสะท้อนในเรื่องนี้นะครับ